มีผู้ชายคนนึงนะครับเขาตกงานตกงานจากนี่แหละ
ช่วงของโควิดสิบเก้าเนี่ยมีลูกอยู่สองคน
วันนี้เขาตัดสินใจเข้าไปขโมยของในร้านสะดวกซื้อ
แถวรามอินทราซอยยี่สิบเอ็ดแต่ว่าถูกจับได้
พอถูกจับได้เขาบอกเลยว่าเอาผมเข้าคุกเลยเถอะ
เอาผมไปเข้าคุกเลยเพราะว่าในคุกยังมีข้าวให้กินทุกมื้อ
เขาได้โพสต์ภาพนะตอนที่คนกำลังช่วยกันจับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็พิมพ์ข้อความบอกว่ามีคนขโมยโจ๊กกับโค้ก
แล้วก็ข้าวสารถุงเล็ก แล้วคนที่ถูกจับได้
บอกว่าผมตกงานไม่มีเงินไม่มีที่ไหนรับ เงินไม่มีกินข้าวจับผมเถอะ
พนักงานของร้านสะดวกซื้อเขาก็ถามว่าถ้าไม่มีเงินเนี่ยไม่มีเงินกินข้าวเนี่ย
อยากจะได้อะไรไปกินเนี่ยทำไมไม่ขอดีมาขโมยทำไม
ผู้ชายคนนี้บอกว่าถ้าวันนี้ผมขอวันหน้าผมก็ต้องมาขอ
ผมเข้าคุกมีข้าวกินทุกวัน จับผมเข้าคุกดีกว่า แล้วก็ร้องไห้
นี่ฮะโอ้โห เรื่องนี้พอถูกแชร์ไว้นี่คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แสดงความเห็นใจกันเยอะ ค่ะ แต่บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นวิธีการหาทางออกที่มันไม่ถูกก็แหละนะ
แม้จะเข้าใจแต่ก็มันก็ทำแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายอืมนะฮะอ่า
ที่เหลือก็เนี่ยแหละฮะก็ว่ากันไปตามสถานการณ์บางคนก็ถอนหายใจกับสภาวะแบบนี้
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาบอกเล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมนะครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเข้าไปขโมยของจริงเพราะว่าเขาตกงาน
คนที่มาบอกเล่าเพิ่มเติมสงสัยจะคือชายคนนั้นแหละ บอกว่าเขาไม่ได้อยากโดนจับหรอกนะ
เขายังมีลูกอีกสองคนที่ต้องเลี้ยง เขาเนี่ยมีเงินติดตัวอยู่แค่หกสิบบาทนะ
โดยเจ้าของข้อความเนี่ย ได้ช่วยจ่ายเงินค่าขโมยของที่ถูกขโมยรวมแล้วประมาณสี่ร้อยบาทให้
ให้กับทางร้านสะดวกซื้อแล้วก็เจรจากันจนยอมความกันไปได้
เขาไม่ถูกดำเนินคดีเพราะว่ามีคนที่เขามาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาช่วยจ่ายเงินให้
วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ร้านสะดวกซื้อที่เกิดเหตุ
อยู่ที่แถวรามอินทราซอยยี่สิบเอ็ดนะครับ
ได้ไปคุยกับคนขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น
เขาเล่าว่าเมื่อสองวันก่อนผู้ชายที่ก่อเหตุ
ก็เคยมาเรียกให้เขาเนี่ยขี่รถไปส่งแถวรามอินทราซอยห้านะ
แต่พอมาเรียกเขาแล้วเนี่ยก็บอกกับเขาตรงว่าผมไม่มีเงินจ่ายค่ารถนะพี่
พี่วินเขาก็ถามไปว่ามีสักสิบบาทไหมล่ะ
ปกติเนี่ยที่เขาจะให้ไปส่งเนี่ยมันราคายี่สิบ
ชายคนนี้บอกว่าผมไม่มีติดตัวสักบาท
เนี่ยกำลังจะไปกดเงินเพราะพี่สาวบอกว่าจะโอนมาให้
จนกระทั่งเขามาเห็นนี่แหละเห็นจากข่าวนี่แหละว่า
เอ้า ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุขโมยของในร้านสะดวกซื้ออีก
เจ๊ผมไม่มีตังค่ารถเดี๋ยวไปกดตังค์พี่สาวผมจะโอนเงินให้ห้าร้อย
ก็บอกว่ากดปุ๊บบอกพี่สาวผมยังไม่กดเลยยังไม่กดมาให้ทำไง
ก็บอกอ๋อไม่มีตังค์ใช่ไหมบอกครับไม่มีตังค์
ผมไม่มีสักบาทไม่มีเงินกินข้าวเลยรอเงินห้าพันก็ไม่ได้
เขาว่าอย่างนี้ เออ สองวันแล้ว เออก็คล้ายๆว่าจะเป็นคนเดียวกัน ผ่านมาสองวันแล้ว สองวัน
แล้วบอกว่ามีตังค์กินข้าวไหมบอกว่ามีมีอยู่วันนี้
แต่เหลือสิบบาทเองหมดตัวจะเอาเขาได้ยังไงเอาไม่ได้
แต่วันนั้นพี่อุทัยเขาก็ใจดีนะฮะ
เขาก็เลยขี่ไปส่งให้แบบไม่เอาตังค์เลย
อ่าแต่ถามว่าอ่าชีวิตของวินจักรยานยนต์รับจ้างตอนนี้เป็นยังไง
นี่มีเงินติดตัวอยู่แค่ร้อยสองร้อยในกระเป๋า
ทั้งวันเนี่ยที่คุณคารินของเราไปคุยด้วยเนี่ย
พี่เขาบอกเขายังวิ่งวินได้แค่ยี่สิบบาทเองนะ
ทั้งวันเนี่ยค่ะโอ้โหเนี่ยครับ อ่า ส่วนชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
คนที่ขโมยของเนี่ยหลังจากที่คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะ
เราก็เจอกับคนนี้จนได้นะฮะผู้ชายคนนี้ที่ไปขโมยของร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เขาอายุสามสิบเจ็ดปีบอกเราว่ามีลูกสองคนยอมรับกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ที่ตัดสินใจทำลงไปแบบนั้นเพราะไม่มีกินจริงมันหมดทางเลือกจริง
ชีวิตทุกวันนี้ลำบากมากเขาเคยทำงานรับจ้างขายของ
ก็หางานทำไม่ได้ หลังจากนี้รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุอีก
อยากขอบคุณสังคมที่พร้อมให้โอกาส
ทำไมผมต้องมาถึงจุดนี้ด้วยอะไรแบบ

อะไรที่มันยอมความได้ก็ อยากให้ยอมความ
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องที่เราไปป้นจี้ฆ่าใครอะไรอย่างนี้
อยากให้โรคนี้มันหายไปสักทีครับ
เพราะอยากให้กลับมาเป็นแบบปกติเหมือนเดิมอะไรอย่าง

ใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องมาแบบ รู้ว่าทุกคนมันติดติดขัดขัดนะครับ
แต่ไม่อยากให้ใครมา เดินทางผิดเหมือนผมอย่างนี้
เกิดเมื่อวานถ้าผมไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือ
ป่านี้ผมก็คงยังไม่ได้ยืนอยู่อย่างนี้ครับ
คือความจริงแล้วแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าทางเลือกมันน้อยเหลือเกินเนี่ย

ต้องคิดดีนะครับอะไรที่มันจะผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ
บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นใจแต่เขาก็ต้องดำเนินคดีนะ
แต่อันนี้มีคนช่วยจ่ายเงินก่อนแล้วร้านสะดวกซื้อเขาก็ไม่ติดใจเอาความ
ทีมข่าวของเราก็เลยเอาอย่างนี้
ลองโทรไปหาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายดวงฤทธิ์เบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
คือเพื่อจะถามว่าไอ้เคสแบบนี้กรณีแบบนี้ความจริงแล้วทางออกมันเป็นยังไงบ้าง
คุณดวงฤทธิ์เนี่ยพอรู้ข่าวแล้วก็อ๋อแบบนี้เหรอมีแบบนี้แบบนี้เหรอ
มาเลยฮะมาเลยพร้อมกับรองประหลัดกระทรวงแรงงาน
แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานมาที่แถวรามอินทรา
แถวที่หนุ่มตกงานคนนี้เขาก่อเหตุเนี่ยที่เขาอยู่แถวนี้เลยอะ
มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ถามว่าเออทำอะไรได้บ้าง
มีความสามารถแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็เช็คว่ามีผู้ประกอบการ
ตรงไหนที่เขาต้องการคนงานแบบนั้นแบบนี้บ้างตำแหน่งงานที่ว่างอยู่ในพื้นที่
ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะเป็นสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่เก้า
ค่ะอ่าก็ตรวจสอบดูให้เออพบว่ามีตำแหน่งงานที่ผู้ชายคนนี้
เขามีคุณสมบัติสามารถทำได้พอดี ค่ะ
เข้าเกณฑ์ค่ะคือน้องโอเนี่ยเขาจบด้านช่างมาค่ะด้านช่าง
แล้วน้องก็มีประสบการณ์ด้านนี้มาด้วยแล้ววันนี้เราก็ได้เตรียมตำแหน่งงานว่าง
เขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับบ้านของน้องโอด้วยนะคะ
น้องโอก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะคะ มี สี่ห้า แห่งที่น้องโอสนใจนะคะ
เราก็จะประสานเป็นตัวกลางประสานให้ระหว่างน้องโอกับนายจ้าง
ที่เราแจ้งตำแหน่งงานว่างมานะคะน้องก็บอกว่าจบด้านช่างและจบปวชก็ตรง
พอดีตรงประเด็นพอดีอะค่ะก็คิดว่าโอกาสที่น้องจะได้งานทำก็น่าจะสูงอยู่นะคะ
ก็ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ยังว่างงานอยู่นะคะ
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เราเดือดร้อนคน
ตรงนี้อย่าอย่านิ่งนอนใจนะคะขอให้เรามาหาเราได้ค่ะกรมการจัดหางาน
นี่ฮะทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเลยฝากบอก
บางท่านอาจจะหางานแถวระแวกใกล้ตัวแต่มันไม่มีเลย
แล้วก็คิดว่าโอ้โหหาไม่ได้ความจริงแล้วมันก็ยังพอมีอยู่
ที่เขาก็ยังรับกันอยู่ก็มีบ้างแม้ว่าจะไม่ได้แบบเยอะแยะไปหมด
ยังไงนะครับถ้าจะหางานนะครับทางกระทรวงแรงงานฝากแจ้งนะครับ
ผู้ที่ตกงานเข้าไปดูตำแหน่งงานได้ที่เพจเสิร์ฟงานด่วน
เพจเฟซบุ๊กเสิร์ฟงานด่วนนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของทางกรมการจัดหางานก็ได้
เขาจะมีการช่วยเหลือเกี่ยวกับ พื้นที่ที่มีตำแหน่งงานว่าง
หรือว่าคนที่เขาต้องการตำแหน่งงานอยู่ค่ะนะฮะหรือถ้าเกิดไม่มีจริง
ความสามารถอาชีพลักษณะแบบเราก็ไม่มีงานเลยเนี่ยยังไงก็ลองถามเจ้าหน้าที่เขา
ว่าพอจะมีทางออกแบบไหนอะไรยังไงให้ได้บ้าง
นี่แหละค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปทำข่าวทุกวัน
แล้วก็ได้เห็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตลอด
ไม่ใช่แค่ไปสัมภาษณ์ถ่ายภาพแล้วมาออกข่าว

เราก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามหาทางออกให้
เท่าที่ทีมข่าวของเราพอจะทำได้นะคะ